อุกอาจนะฮะที่เราตามต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เหตุที่ดาบตำรวจอธพรซึ่งเป็นลูกเขยโหด
พาพวกไปยิงถล่มบ้านพ่อตา
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตในบ้านสี่ศพ

แต่จริงความคืบหน้าวันนี้
คดีใหญ่คดีนี้ไม่ได้มีแค่สี่ศพแล้วนะ

คุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุวันเสาร์ที่แปดเมษายนนะฮะ

ขับรถเก๋งสีเทามาจอดที่หน้าบ้านแล้วถือปืนเข้ามา
มือปืนรายหนึ่งวิ่งเข้ามาและยิงถล่มเข้าไปในตัวบ้าน
ถล่มขึ้นไปชั้นสองของตัวบ้าน
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกมีคนเสียชีวิตสี่ศพ
คือคนในบ้านสามศพรวมถึงผู้ก่อเหตุหนึ่งศพด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้มีคนตายอย่างที่บอกไปสี่ศพ
ศพแรกก็คือนางนินทิพย์นะฮะหรือว่าแตงอายุ สี่สิบเก้า ปี

เจ้าของบ้านซึ่งเป็นศพที่สองเนี่ยก็คือนายธรรมรงค์นะครับ
ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนชั้นสอง
ส่วนเมียเมื่อกี้นะเสียชีวิตอยู่ข้างโอ่งน้ำ
ใกล้สาราหน้าบ้านเพราะว่านอนอยู่บนเปรย์หน้าบ้านข้างล่าง
ศพที่สามนะฮะก็คือผู้ใหญ่เกราะหรือว่านายพรศักดิ์

เสียชีวิตตรงราวตากผ้าในห้องชั้นล่างของตัวบ้าน
เพราะผู้ใหญ่เกราะแวะมาหาผู้ใหญ่รงค์

กลายเป็นสามศพจากฝั่งของผู้ใหญ่รงค์นะฮะหรือว่านายธรรมรงค์
ส่วนศพที่สี่เป็นฝั่งของผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายธรรมรัฐหรือว่านายวัดนะฮะ
ซึ่งเป็นพี่ชายของดาบตำรวจอธพร
ซึ่งดาบตำรวจอธพรก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุ

แล้วก็พี่ชายมาด้วยพี่ชายคือนายวัด
ปรากฏว่านายวัดถูกยิงสวนจนเสียชีวิตคาบ้านหลังนี้นะครับ
เนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าดูจากสภาพศพนะ

ใช่ฮะ โดนหนักสุดอาวุธสงครามอะ

เพราะเป็นการยิงทั้งสองฝั่งในการต่อสู้กันด้วยนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
ก็โอ้โห สอบสวนเรื่องนี้ด้วยตนเอง

เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุก็คือดาบตำรวจอธพรวิเชียน
อายุ สี่สิบหก ปีผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบ
ปรามสพคีรีรัฐนิคมช่วยราชการสืบภาคแปดนะครับ

หลังก่อเหตุใช้รถเก๋งสีบอลเทาหลบหนีไป
สาเหตุน่าจะมาจากการที่ดาบตำรวจอธพรไม่พอใจฮะ
ที่พ่อตาพยายามให้หย่าร้างกับลูกสาว
เพราะอะไรฐานะที่แบบด้อยกว่า
คือทางผู้ใหญ่รงค์เองถือว่าเป็นคนที่มีที่มีทาง
สวนปามสวนยางนี่มีเป็นร้อยไร่เลยนะคะ ใช่ฮะ
แล้วก็ไม่ชอบดาบตำรวจอธพรอยู่แล้ว
ไม่อยากให้เป็นลูกเขยอยากให้หย่าร้างกับลูกสาว
มีการเจรจากันแต่ไม่ลงตัวจนกระทั่งมาก่อเหตุดังกล่าวนะครับ
ส่วนนางสาวพนิดาหรือว่าตั๊กอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้ใหญ่รงค์
แล้วก็เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุคือดาบตำรวจอธพร
หลังเกิดเหตุมีข้อมูลว่า
ออกไปพร้อมกับดาบตำรวจอธพรนั่งรถไปด้วยกัน

คุณผู้ชมฮะช่วงห้าทุ่มเมื่อวานนี้ปรากฏว่า
อย่างที่บอกไปคดีนี้ไม่ได้มีแค่สี่ศพแล้ว ค่ะ
อีกหนึ่งศพ ศพที่ห้าคือนายอัธพลวิเชียนหรือว่าบาสอายุยี่สิบห้าปีศพที่ห้า
เป็นลูกชายของดาบตำรวจอัธพร
เป็นลูกกับเมียคนแรกนะ พบอยู่ในรถคันนี้สภาพศพเนี่ย ค่ะ
จอดไว้ในวัดไกรสอนที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีแหละครับ
ที่เบาะข้างคนขับเนี่ยตัวของเนี่ยร่างของศพเนี่ย ถูกปรับเอนนอนอยู่
ที่มือเนี่ยมีพวงมาลัยดอกไม้มีสายสินมัดเหมือนถูกทำพิธีแล้ว
แล้วก็กระสุนเจาะหัวนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเข้าไปตรวจสอบนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจโยงคดีนี้ยังไงรู้ไหมคุณ
สันนิษฐานว่านายบาสเนี่ยเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการขับรถให้พ่อ
คือดาบตำรวจอธพรพร้อมพวกรวมสี่คน
ไปยิงถล่มบ้านของผู้ใหญ่รงค์แล้วทีนี้ถูกยิงสวนกลับ
นายบาทก็เลยเสียชีวิตนะฮะ
วัดดังกล่าวเป็นที่ตั้งศพของพี่ชายของดาบตำรวจอธพรด้วย
พยานให้ข้อมูลว่าช่วงสามทุ่มมีชายคนหนึ่งเดินไปบอกญาติในงาน
ว่าฝากจัดงานศพให้หลานด้วยหลานอยู่ในรถ
ก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะอาศัยช่วงคนแตกตื่นหนีหายไป
ซึ่งคาดว่าคนคนนั้นแหละคือดาบตำรวจอธพร
แต่คุณผู้ชมมันมีอีกแนวทางหนึ่งที่ตำรวจสอบสวนมา
ก็คือดาบตำรวจอธพรโทรมาบอกพี่ชาย

บอกว่าหลานตายและหลานศพหลานอยู่ในรถ
ช่วยจัดงานศพให้หลานที
สองทางนะก็คือดาบตำรวจอธพรมาบอกพระพี่ชายเอง
กับสองดาบตำรวจอธพรโทรศัพท์มาบอกพระพี่ชาย

คุณผู้ชมฮะนี่ศพที่ห้าศพที่หกหน่อยคุณ
ค่ะศพที่หกเนี่ยเมื่อตอนสายที่ผ่านมาสักประมาณเก้าโมง
ไปเจอศพของนางสาวพนิดา
ซึ่งเป็นเมียของดาบตำรวจอธพร
ซึ่งเนี่ยค่ะนางสาวพนิดาเนี่ยนะเป็นลูกของผู้ใหญ่รงค์

แล้วเมื่อวานว่ากันว่านะนางสาวพนิดา
ขึ้นรถไปกับดาบตำรวจอธพรด้วยหนีไปด้วยกัน
ก็ตอนแรกทางการข่าวก็ยังเป็นห่วงอยู่ นางสาวพนิดา ครับ
ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าดาบตำรวจอธพรเองเนี่ย
มีอาวุธปืนสงครามด้วยก็เลยห่วงเรื่องของความปลอดภัย
กลายมาเป็นว่าตอนเช้านี้นางสาวพนิดาเสียชีวิตแล้วนะคะ

เสียชีวิตอยู่ในรีสอร์ทในอำเภอคีรีรัฐนิคมค่ะ
แล้วสภาพน่ะ ถูกยิงเข้าที่ปาก ครับ
หัวกระสุนเก้ามมฝังในใต้คางนะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์เข้าไปตรวจสอบ
ทีนี้พอเจอศพของเมียแล้ว
แล้วตัวดาบตำรวจอัตภพรล่ะไม่เจอค่ะคุณผู้ชม
หายตัวไปแล้วอันนี้จากการคาดการณ์

ดาบตำรวจอธพรเนี่ยเป็นคนมาเปิดห้อง
ตั้งแต่หกโมงเย็นของวันที่เจ็ดเมษา

พอมาตอนเที่ยงวันรุ่งขึ้นวันที่แปดเนี่ย
พี่ของดาบตำรวจอธพรก็คือนายธรรมรัฐ
คนที่ตายเนี่ยนะ มาเปิดอีกห้องหนึ่ง
หลังจากนั้นพี่ชายน้องชายเนี่ยก็พากันออกไป
รถที่นายธรรมรัฐพี่ชายขับออกมาเนี่ย

พี่ชายเสียชีวิตอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่รงค์ถูกไหม

เชื่อว่านางสาวพนิดาผู้เป็นเมีย

เอาหมอนปิดแล้วยิงเลยไม่ได้ยินเสียงอะค่ะ ครับ
ทีนี้ก็หลังจากก่อเหตุก็ตามให้นายธรรมรัฐมาหา
หลังจากนั้นก็พากันออกไปที่บ้านผู้ใหญ่รงค์แปลว่า โอ้โห
อันนี้ทางการสอบสวนต้องเชื่อมคดีให้ดีนะ
ใช่ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนางสาวพนิดา
ก่อน และ ดาบตำรวจอธพรถึงจะไปยิงพ่อตาอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชมฮะญาติของนางสาวพนิดานะเปิดเผยบอกว่าขณะที่รู้ว่าเกิดเหตุยิงสี่ศพก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากไปแล้ว ค่ะ อืม
นี่ยิ่งมาก่อเหตุฆ่านางสาวพนิดาอีกนะฮะ

คุณผู้ชมฮะตอนนี้ตำรวจไล่ล่าอยู่นะฮะ
ดาบตำรวจอธพรแล้วก็ผู้ต้องหาอีกคน
ที่เอาปืนไปยิงถล่มบ้านของผู้ใหญ่โรง
ก็คือนายมานพว่างงานอายุห้าสิบเจ็ดปี
ถูกออกหมายจับแล้วในข้อหาร่วมกัน

และต้นสังกัดมีคำสั่งให้ดาบตำรวจอธพรออกจากราชการไว้ก่อน
ขณะนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษร่วมกว่าร้อยนายนะคุณ
ระดมกำลังในการไล่ล่านะฮะ
เหตุอุกอาจจริงเกิดขึ้นในพื้นที่สุราธานีนะคุณนะ
หกศพแล้วนะฮะแต่ไม่รู้ใครยิงใครอะไรกันบ้าง

แต่ต้องจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุสองรายนี้มาให้ได้ซะก่อนนะครับ